เมื่อวานนี้ไปดูบรรยากาศการชาปนกิจศพ
แต่คุณเก๋ไปออกรายการ
แล้วก็ให้สัมภาษณ์กับคุณโก้บอกว่า
คือเป็นสถานเสริมความงามที่แรก
ที่ไปทำกับเพื่อนสนิทคนหนึ่ง

ซดยาค่าย่าแล้วเดินไปกระโดดตึกที่สถานเสริมความงามนั่นแหละ
บริเวณชั้นสามกระโดดลงมาจนกระทั่งเธอเสียชีวิต
เมื่อวันที่เก้ากันยายนที่ผ่านมาแล้วก็ได้มีการสวดพระอภิษฐรรมศพ
ทั้งสิ้น ห้า วันด้วยกันเมื่อวานนี้สักประมาณบ่ายสอง
ญาติแล้วก็เพื่อนได้มีการเดินทางเดินทางไปร่วมงานชาปนกิจศพ
เป็นครั้งสุดท้ายนะคะ
บรรยากาศที่วัดนวลจันทร์คุณผู้ชมมีคุณแอลกมลวันศรีวิลัย
คุณแอลเป็นเพื่อนสนิทคุณเก๋ตั้งแต่สมัยเรียน
มหาวิทยาลัยกรุงเทพด้วยกันนะคะ
รวมถึงมีเพื่อนดารานางงามมาร่วมงานจำนวนมาก
คุณแม่ของคุณเก๋นั่งร้องไห้ตลอดเวลา
ระหว่างมีการทำพิธีนะคะแล้วก็มีน้องชายของคุณเก๋
ก็คือคุณเพชรคุณพ่อขอให้กำลังใจอยู่ไม่ห่างค่ะ
จากนั้นสักประมาณ สิบห้า นาฬิกาก็คือช่วงบ่ายสามเนี่ยคุณผู้ชม
มีกลุ่มเพื่อนนักแสดง มีการร้องเพลงประสานเสียง
จากเพื่อนสมัยเรียนมหาวิทยาลัยกรุงเทพ
เพื่อไว้อาลัยให้กับคุณเก๋เป็นครั้งสุดท้ายนะคะ
ทีนี้นักข่าวก็พยายามที่จะสังเกตว่า
คุณเอิร์กเลเดอเรอร์เนี่ยซึ่งตอนแรกเนี่ย
หลายคนคิดว่าคุณเอิร์กเนี่ยเป็นน้องชายแท้ของคุณเก๋เนี่ย
จะมางานหรือเปล่าคนนี้นะครับคุณผู้ชมที่ใส่แว่นตาดำเนี่ย
ว่าคุณเอิร์กจะมางานหรือเปล่า
คุณเอิร์กที่เป็นข่าวขึ้นมาก็เพราะว่า
มีจดหมายเนี่ยออกมาลักษณะเหมือนว่าคุณเอิร์กเนี่ย
คือเหมือนไปโกงเงินคุณเก๋ที่ไปทำคลินิกด้วยกัน
ล้านบาทบางข้อมูลก็บอกว่าสิบสี่ล้านบาท
เรื่องของการเอารถเอาเงินไปซื้อรถหรูอะไรประมาณนี้

ตั้งใจจะมาลาคุณเก๋เป็นครั้งสุดท้าย
แล้วเดี๋ยวข้อมูลต่างจะมีการแถลงข่าวนะคะ
หลังจากนั้นสักประมาณสี่โมงครึ่งตอนเย็น
คุณเอิร์กก็เดินทางไปวางดอกไม้จันทร์

พอลงมาจากเมนปุ๊บก็กอดคุณแม่ของคุณเก๋นะ

แล้วรีบเลยค่ะรีบเดินทางกลับแบบนี้นะคะ

คุณเอิร์กก็ปฏิเสธที่จะตอบคำถามสื่อนะคะ
บอกเพียงสั้นบอกว่าเดี๋ยวจะมีการแถลงข่าวค่ะ
อีกหนึ่งคนที่มีการสังเกตว่ามางานนี้หรือเปล่า
ก็คือคุณพอลคุณพอลเป็นนักธุรกิจหนุ่ม
ซึ่งว่ากันว่าเป็นคู่มั่นของคุณเก๋
นักข่าวของเราก็พยายามที่จะสอดส่องดูซิว่า
คุณพอมาหรือเปล่าปรากฏว่าคุณพ่อไม่ได้มานะ
ไม่ได้มางานชาปนกิจศพ
ไม่ได้มาร่วมส่งคุณเก๋เป็นครั้งสุดท้ายนะคะ
แล้วก็ช่วงที่มีการวางดอกไม้จันทร์เนี่ย
คุณแม่ของคุณเก๋ร้องไห้เป็นลมเลยนะ
แต่พออาการดีขึ้นเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
เพื่อนๆญาติๆก็ช่วยกันพยุงคุณแม่เดินทางไปพักที่โรงแรมนะคะ
ส่วนคุณแอลเพื่อนสาวคนสนิทของคุณเก๋
นักข่าวของเราก็ไปสอบถามด้วยนะ
หลังจากที่ไปร่วมวางดอกไม้จันทร์หน้าเมน
ส่งคุณเก๋เป็นครั้งสุดท้าย
ไปถามคุณแอลว่าวันนี้ที่เอิร์กมาเนี่ย
คุณแอลได้มีการไปพูดคุยอะไรไหม
คุณแอร์บอกว่าก็ไม่มีอะไรได้ต้องคุยกันไว้นะ

ใครทำอะไรไว้ก็จะได้รับผลกรรมแบบนั้นค่ะ
ช่วยทุกทางนะคะ
ก็ช่วยทุกทางก็คือแอลมางานเกือบทุกวันเลย
วันที่ไม่มีงานก็คือมาทุกวันก็ช่วยตั้งแต่ ช่วยแต่วันแรกจนวินาทีสุดท้าย
ก็มีแค่แรงใจจากเพื่อนที่แอลว่าเก๋น่าจะสัมผัสได้จริงๆนะคะว่า
วันนี้ใครที่เป็นเพื่อนแท้หรือใครที่เป็นเพื่อนเชียม
สิ่งที่ทำอยู่ทุกวันนี้ก็คือทำแค่ในฐานะเพื่อนคนหนึ่ง
ที่อยากจะทำให้เพื่อนอะไรที่มันเห็นว่ามันไม่ถูกต้อง
เราก็เข้าไปไปนิดนึงมันเป็นความรู้สึกที่มีให้เพื่อนจริงอะ
เรื่องคดีหรือเรื่องอะไรพวกนี้บอกตามตรงว่าก็ไม่ทราบเหมือนกันแล้วก็ไม่รู้
เพื่อนไม่เคยเล่าให้ฟังแล้วอาก็คิดว่าที่ผ่านมาเพื่อนก็คงจะแบบอึดอัดมาก
เพราะเขาไม่เคยได้ระบายอะไรเลย
ไม่เคยทราบเลยค่ะไม่เคยทราบเลย
แม้กระทั่งเพื่อนที่สนิทสนิทมากกว่าแอลหรืออะไรไม่เคยทราบเพราะเก๋เขาเป็นคนเก็บอะ
ให้เป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่แล้วล่ะค่ะถูกต้องแล้ว
แล้วก็ส่วนแอลแอลว่าณตอนนี้แอลก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะคะ
ก็แค่ต่อไปใครทำอะไรยังไงมันก็ต้องได้รับผลแบบนั้นอยู่แล้วค่ะ
แล้วนี่คือเป็นคนที่โดนจับตามากที่สุด ว่าเกี่ยวข้องกับเหล่านั้นหรือเปล่า ค่ะ ก็
ในกระแสก็คือน่าจะเป็นเขาที่น่าจะจับต้องมากที่สุดนะคะ
แต่คือจริงแล้วแอมก็ เป็นเป็นเพื่อนที่มหาลัยก็ไม่ได้สนิทไม่ได้อะไรมากมายนะคะ
ก็ ก็ตามตามนั้นค่ะทางใครทางมันค่ะแล้วแต่ใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้นอยู่แล้ว
ไม่คุยค่ะ ไม่คุยค่ะมันไม่มีอะไรต้องคุย
พร้อมๆกันกับพี่ก็คือไม่ได้มาจริงๆแล้วแอลยังไม่ทราบเลยด้วยซ้ำว่าเพื่อนแอลมั่นแล้ว
คือไม่เคยทราบแม้กระทั่งคุณพ่อคุณแม่เขาเองก็ยังไม่เคยทราบนะคะ
ตัวเขามั่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น ที่เขาไม่มาก็แปลกใจ
ใจเหมือนที่ทุกคนแปลกใจแต่ก็มันก็เป็นเรื่องของเขาค่ะ
ไม่วันนี้หรือว่าวันไหนเวรกรรมมันมีจริงอยู่แล้วค่ะ
เวรกรรมมันมีจริงแล้วก็ ก็ใครทำอะไรก็ต้องได้รับผลแบบนั้นแน่นอนค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคุณแอร์หรือใครก็ตามถ้าเกิดนักข่าวถามไม่มีใครพูดตรงนะ
แต่จะพูดอ้อมว่าสุดท้ายใครทำอะไรก็จะได้อย่างนั้น
ทิ้งปมไว้ให้คิดนะคะจริงแล้วคุณแอลคนนี้เนี่ย
มาให้สัมภาษณ์สื่อก่อนหน้านี้นะคะหลังจากที่คุณเก๋กระโดดตึก
แล้วเธอเสียชีวิตคุณแอลก็ให้สัมภาษณ์สื่อ
เหมือนทิ้งปมให้ชวนคิดนะคะเพราะว่ามีคนไปถามว่า
เอ๊ะเอิร์กเลเดอเรอร์เนี่ยได้มีการคุยกับคุณเก๋อยู่อีกเปล่า
อีกหรือเปล่าคุณแอลบอกว่าไม่ได้มีการคุยกันแล้ว
ปมตรงนี้แหละทำให้เลยมีคนหลายคนไปคิดว่า
เอ๊ะใช่คุณเอิร์กหรือเปล่าเพราะว่าหลังจากที่คุณแอลพูดปุ๊บ
มีจดหมายของคุณเก๋หลุดออกมา ว่า
เอิร์กเนี่ยเอาเงินคุณเก๋ไป สิบสี่ ล้านแล้วเอาไปดาวน์รถ
ไปผ่อนส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งเป็นเงินสดเอาไป
มีการแถลงข่าวนะคะต้องรอดูกันก่อนว่า
สาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยใช่ว่า
ที่คุณเอิร์กคือไปเอาเงินคุณเก๋มาหรือเปล่า

เดี๋ยวต้องรอดูทีนี้มีอีกหนึ่งประเด็นคุณผู้ชม
คุณเก๋กระโดดตึกเสียชีวิตวันที่เจ็ดกันยายนใช่ไหมคะ

เธอไปอัดรายการของคุณโก้ธีรศักดิ์พันธุจริยา
ไปอัดรายการรายการหนึ่งเนี่ยคุณโก้นะ
คุณโก้ก็ถือว่าเป็นคนสนิทอีกคนหนึ่งของคุณเก๋
แล้วก็เวลาคุณเก๋มีเรื่องอะไรก็จะปรึกษาคุณโก้เป็นประจำ
มีอยู่ช่วงหนึ่งของรายการที่ไปอัดเนี่ยนะคะ
เขามีการพูดถึงเงินจำนวนสิบเอ็ดล้านบาท
ที่บอกว่าก่อนหน้านี้คุณเก๋โดนโกงเงินจำนวนนี้
แล้วเธอเลยทำให้เธอเครียดหรือเปล่า
เขาถามเลยเป็นเรื่องโกงเงินหรือเปล่า
เนี่ยแล้วถามว่าต่อไปเนี่ยผีไม่เผาเงาไม่เหยียบกันหรือเปล่า
อันนี้ถามในรายการนะคุณเก๋เนี่ยตอบมาบอกว่า
เงาไม่เหยียบใช่แต่ผีไม่เผาอันนี้ไม่รู้
เพราะไม่รู้ว่าใครตายก่อนกัน
แล้วอีกวันหนึ่งค่ะคุณเก๋ก็กระโดดตึกเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ทีนี้เมื่อวานเนี่ยในช่วงที่มีการทำพิธีชาปนกิจศพเนี่ยนะ
คุณวัชรีดวงใสผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปถามคุณโก้ด้วยนะ
ถามคุณโก้บอกว่ารายการออนแอร์ไปหรือยัง
ปรากฏว่ารายการออนแอร์คือเมื่อวาน
แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ของคุณเก๋อนุญาตให้ออนแอร์นะ
คือต้องบอกแบบนี้ว่าตอนแรกเนี่ยคืออย่างที่ทราบพอดีว่า
คุณเก๋ไปอัดรายการก่อนที่จะเสียชีวิต๑วัน
แล้วครอบครัวขอให้ระงับการออกอากาศเทปนี้เอาไว้ก่อน
แต่สุดท้ายครอบครัวอนุญาตให้ออกอากาศได้ในวันที่
วันเผาศพคุณเก๋ก็คือเมื่อวาน

คุณพ่อคุณแม่บอกว่าอยากให้สังคมได้รู้ความจริง
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับลูกสาวเนี่ยนะคะ
แต่เอาล่ะสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
คุณโก้บอกว่าตัวเองได้ทำหน้าที่ของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ได้นำเสนอในสิ่งที่คุณเก๋ต้องการไปแล้ว
และวันที่ได้สัมภาษณ์เธอก็คือคุณเก๋
ก็ไม่ได้พาดพิงถึงชื่อใคร
ไม่ได้ยืนยันเรื่องของการถูกโกงเงิน
และน้องชายของคุณเก๋วันนี้ก็คือคุณเพชรก็เข้มแข็งมากขึ้น
และทำหน้าที่หัวหน้าครอบครัวส่งพี่สาวขึ้นสวรรค์ได้ดีนะคะ
เอาล่ะสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้เนี่ย
ศพของคุณเก๋ชาปนกิจศพไปที่เรียบร้อยแล้ว
ส่วนสาเหตุที่ทำให้คุณเก๋คิดสั้นตอนนี้ยังไม่
ได้มีการฟันทงนะคะว่าเกิดจากสาเหตุอะไร
ส่วนคุณเอิร์กเลเดอเรอร์เตรียมที่จะแถลงข่าวว่า
เป็นสาเหตุที่ทำให้คุณเก๋คิดสั้นหรือเปล่า
เดี๋ยวตำรวจบอกว่าต้องมีการรวบรวมหลักฐาน

คุณเก๋บอกว่ารายการนี้จะเป็นรายการแรก
รายการเดียวและรายการสุดท้ายที่เก๋จะมาพูด
และคนจะเห็นเก๋ครั้งสุดท้ายในรายการนี้เท่านั้น
เหมือนเป็นลางว่าเขาคิดเตรียมการอะไรบางอย่างเอาไว้
ก่อนหน้านี้มีการแชทไลน์คุยกับคุณโก้ด้วยนะ

เรื่องเงิน สิบเอ็ด ล้านคุณเก๋โดนโกงไป
แล้วคนที่โกงบอกว่าจะผ่อนจ่ายคืนเป็นงวด

แล้วก็ทิ้งท้ายว่าสุดท้ายใครทำอะไรได้แบบนั้น

แต่คนที่ยังสมมุติอยู่ให้เขาทำต่อไป

แล้วคุณเก๋เนี่ยเลี่ยงจะไม่พูดชื่ออีกบุคคลหนึ่งเลย

ไม่ได้ระบุว่าเป็นใคร อ่า ถูกต้องแต่ทุกคนก็รู้ว่าคือใคร